ทันทีที่มีความคืบหน้าเราจะกลับไปที่นั่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ในเมื่อตำรวจยืนยันว่ายังจับตัวไม่ได้
ก็ต้องทำตามคำสั่งของท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ที่ท่านตั้งทีมสามทีมไล่ล่าภูมิกับโจ้ครับ

แล้วก็ร้อยตำรวจโทธรณินมาสวันนาที่ยังหลบหนีอยู่นั้นนะครับ

ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้สั่งการให้ชุดไล่ล่าทั้งสามทีมนะครับ
ซึ่งเป็นชุดฝีมือระดับที่ดีที่สุดที่มีอยู่ในประเทศไทย
ผมพูดแบบนี้เลยนะฮะที่ยังทำงานอยู่
ผลตำรวจตรีจีรพบภูริเดชรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
จัดหน่วยปฏิบัติการพิเศษฮานุมานกองปราบปรามครับ
ร่วมกับพลตำรวจตรีนพสินภูลสวัสดิ์
ผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรภาคเจ็ด
และพันธบรวจเอกธิรเดชธรรมสุธี
ท่านรองผู้ประคับการตำรวจปราบปรามยาเสพติดสาม
ติดตามแบบตีวงให้แคบลงแคบลงแคบลงครับ
แล้วก็ทราบเบาะแสแล้วนะครับว่ามีคนคนหนึ่งฮะ
ให้การช่วยเหลือแล้วก็พาตัวผู้กำกับโจ้หลบหนี
แล้วก็ให้ที่พักพิงทั้งนี้สำหรับบุคคลที่มาเกี่ยวข้อง
แล้วก็ให้ที่พักพิงนะครับตำรวจชุดไล่ล่าได้รายงานให้
พลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์ท่านได้รับทราบแล้ว
เพราะว่าท่านเป็นหัวหน้าชุดนะฮะ มีบางกระแสครับ
บอกว่าภูมิกับโจ้เนี่ยหนีขึ้นเหนือครับ
เตรียมออกประเทศเพื่อนบ้านอย่างเมียนมาหรือสปปลาว
ตรงนั้นมันเป็นสามเหลี่ยมทองคำครับคุณผู้ชมครับ

ภูมิกับโจ้เนี่ยหนีไปกัมพูชานะครับ
จากการติดตามจับกลุ่มผู้กำกับโจ้เนี่ยนะครับ
ก็บอกว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะอะไร
เพราะว่าภูมิกับโจ้หนึ่งเป็นตำรวจ
เป็นตำรวจสืบสวนด้วยไง
สืบสวนเก่าเคยทำงานนี้นะฮะ
คุกคลีอยู่กับงานสืบสวนมาตลอดชีวิต
รู้สิทางหนีทีไล่จะออกทางไหนจะกลับทางไหนนะครับ

เป็นตำรวจที่รู้วิธีการของตำรวจ

พอมีข่าวท่านภูมิกับโจ้เนี่ย
ลักลอบหนีออกไปยังประเทศเพื่อนบ้าน

ของหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบห้า
เขาแหม่ออกไปนะครับร่วมกับกองกำลังนเลสวน
ไปที่ชายแดนครับส่งกำลังพลเดินเท้าก็มี

แล้วก็ใช้มอเตอร์ไซค์วิบากอย่างที่ผมให้ดูไปเมื่อสักครู่
ตรวจสอบตามชายแดนไทยเมียนมาครับตามจุดต่าง

กบดานในพื้นที่บ้านคนมีสีเดียวกัน
จะได้ไม่งงสีก็ให้สีชัดเจน
แล้วก็ยังไม่ได้หลบหนีออกนอกประเทศแต่อย่างใดนะครับ

พลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
บอกว่าพฤติการทางคดีเนี่ยมันมีความชัดเจนแล้วล่ะ
เราก็พิสูจน์ทราบได้อยู่แล้วว่าใครเป็นใคร
ซึ่งในส่วนตำรวจที่ถูกจับกุมเนี่ยเขาก็ให้ความร่วมมือนะครับเป็นอย่างดีส่วนใครจะเป็นคนปล่อยคลิปนะฮะก็ยังไม่
สามารถนะครับ บอกบอกได้ ตำรวจสองนายที่หลบหนีเนี่ยตำรวจมีข้อมูลอยู่แล้วส่วนจะหนีไปต่างประเทศหรือยังไงเนี่ย
ยังไม่บอกนะฮะยืนยันว่าอยู่ไหนก็ต้องจับครับ
มีท่านหนึ่งที่เรามีข้อมูลแต่ยังบอกไม่ได้ หมายความ

ท่านหนึ่งเนี่ยคืออยู่ในประเทศหรือไปแล้ว แต่ตรงนี้ บอกไม่ได้
ตำรวจจะจับไหมท่านจะถึงแม้จะอยู่ต่างประเทศ มันจะอยู่ที่ไหนก็ต้อง

ท่านได้ประสานต่างประเทศยังฮะ ผมยังไม่ได้บอกว่าอยู่ต่าง
คิดว่าคิดว่า

ต่อมาหรือยังฮะ ยังไม่มีใครติดต่อมาเลยใช่ไหมสองคนนี้ ไม่ไม่ไม่ ท่านมีท่านหนึ่งนี่หมายความว่าสองคนนี้ไม่ได้หนีไปด้วยกันถูกไหมคะ ไม่ได้บอกว่าหนีไปด้วยกัน มันมีคำถามว่ามีการหลบอยู่ในบ้านในคนคนหนึ่งในไทยจริงอันนี้ข้อเท็จจริงนะคะมีมูลไหมคะ ไม่มีมูลครับ แล้วตอนนี้หวั่นว่ามัน
การช่วยเหลือไหมในเมื่อมีศักดิ์ถึงเป็นว่าไทยว่าที่ ไม่มีไม่มี ท่านมีแนวโน้มจับตายไหมคะ เขาไม่ได้เขาไม่เขาไม่ได้
ผมว่าณขณะนี้ท่านสุชาติมีข้อมูลมากขึ้น

เมื่อสักครู่เป็นการสัมภาษณ์ตั้งแต่ตอนช่วงเช้า
เอกวิศนุปราสาททองโอสดเจรตำรวจแห่งชาติ

ดำเนินการทางวินัยกับกลุ่มตำรวจทั้งเจ็ดนาย
โดยให้ออกจากราชการไว้ก่อน
แล้วก็จะถูกพิจารณาความผิดทางวินัยร้ายแรง